ที่พัทยาชนบุรีนะคะนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวพัทยาแตกตื่นกันยกใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่ามีคนไปพบศพปริศนาลอยมาที่ท่าเทียบเรือแหลมบริหาย
คือเมื่อคืนเนี่ยที่ท่าเทียบเรือแหลมฮาริไฮเนี่ยเขามีการจัดกิจกรรมเขาดาวฉลองปีใหม่กัน
แต่ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งมีคนไปเห็นศพมันลอยน้ำเห็นไหมสะพานยื่นเข้าไปกลางทะเลแบบนี้ค่ะ
ตรงจุดนี้แหละค่ะที่มีการไปพบศพสักประมาณสี่ทุ่มที่ผ่านมา
หลังจากที่มีคนแจ้งเหตุไปที่ตำรวจสพเมืองพัทยา
ตำรวจก็รีบลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือพอไปถึงไปพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
รูปร่างผอมสวมเสื้อคอกลมสีน้ำเงินกางเกงขายาว

ตอนที่เจ้าหน้าที่ทำงานกันพยายามกันให้นักท่องเที่ยว
ที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าไปจุดที่เกิดเหตุ

ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเห็นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกตื่นเขาจะกลัวเอาก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเนี่ยนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ใช้เรือเรือลากศพเนี่ยเข้ามาที่บริเวณฝั่งหลังเวทีได้สำเร็จแบบนี้ค่ะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมในตัวของผู้ตายไม่พบเอกสารแสดงตัวตนแต่อย่างใดค่ะ
ไปสอบถามนายมงคลโนปิงอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นนายท่าเรือเหล็ก
ทราบว่า ขณะที่ตนเองเนี่ยยืนอยู่ปลายสะพานสังเกตเห็นเอ๊ะมันมีสิ่งผิดปกติโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ
ก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆพังงะเลยค่ะเป็นศพคนตายนะคะ
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบคือพอไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
ก็ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ใดหรือร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
ทีนี้เรายังได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณชูชีพ ลาสกุลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาบอกว่า ผู้เสียชีวิตคนนี้ ไปร่วมฉลองเขาดาวปีใหม่
ไปดื่มจนเมาเมาอย่างหนักแล้วเดินเข้าไปในตัวสะพานที่ทอดเข้าไป กลางทะเลคุณ
แล้วตกลงไปเจ้าหน้าที่เขาก็เตือนแล้วแต่ไม่ฟัง
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
แล้วก็สรุปเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะคะ